ที่จังหวัดภูเก็ตแตกตื่นกันเกือบทั้งจังหวัดเลยนะคะชาวประมงพื้นบ้านไปเจอลักษณะลูกเหล็กกลม
คล้ายกับวัตถุระเบิดอยู่ในน้ำค่ะคุณผู้ชมทีนี้ชาวประมงท่านทำถูกแล้วนะคะ
เจ้าวัตถุชิ้นนี้แหละค่ะท่านทำถูกแล้วเพราะท่านไปตามคนที่มีความเชี่ยวชาญในการเก็บกู้วัตถุระเบิดมานะคะ
ตรวจสอบแล้วใช่ระเบิดหรือไม่อย่างไรลองติดตามข่าวชิ้นนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากเครือข่ายประมงพื้นบ้านจังหวัดภูเก็ตว่าไปพบวัตถุประหลาด
ตกอยู่ในน้ำบริเวณหัวแหลมเกาะแอลนะคะโดยจมอยู่ใต้น้ำลึกสักประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร
ชาวบ้านแล้วก็ชาวประมงเองเขาก็หวั่นว่าเอ๊ะ
จะเป็นวัตถุอันตรายหรือเปล่าหรือเป็นวัตถุระเบิดร้ายแรง
หน่วยเรือเฉพาะกิจสรชลภาคสามของภูเก็ตนะ
ก็เลยส่งกำลังไปเก็บกู้ขึ้นมา
แล้วก็ประสานผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
ให้มาช่วยตรวจสอบอีกแรงหนึ่งด้วย
โดยวัตถุที่พบนะคะเป็นวัตถุลักษณะเมื่อสักครู่ได้เห็นแล้ว
ทรงกลมนี่ทำขึ้นมาจากเหล็กหนา
เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตร

มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ไม่บุบสลายบีวาว
เปิดหัวท้ายความยาวสักประมาณเก้าเซนติเมตร
น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะ
วัตถุชิ้นนี้นั้นน่าจะเป็นเป็นอะไรคะ
เป็นถังเชื้อเพลิงเหลว
ซึ่งในถังน่าจะมีสารที่เรียกว่า
ไฮดาซีนหรือสารที่ประกอบด้วย
แอมโมเนียและไฮโดรเจน
ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงเหลวที่ใช้เพื่อขับเคลื่อนจรวด
วัตถุประหลาดนะคะที่เราตรวจพบในวันนี้
ก็จะเป็นลักษณะของตัวถังเชื้อเพลิงเหลวค่ะ
ที่จะใช้บรรจุตัวสารเคมีที่เรียกว่าเป็นสารไฮดาซีน
ซึ่งจะเป็นเชื้อเพลิงเหลวของจรวด
ที่ใช้ในระบบขับเคลื่อนของจรวดค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่สารนี้อันตรายนะคะถ้าไปสัมผัสโดยตรง
แต่ว่าเคราะห์ดีมากตอนที่ไปเจอเนี่ยคือสารนี้
มันไม่มีอยู่ในลักษณะทรงกลมนี้แล้วนะคะ
สรุปแล้วยืนยันแบบนี้ค่ะวัตถุที่พบ
เป็นชิ้นส่วนของถังเชื้อเพลิงของจรวดนำส่งดาวเทียม
ส่งขึ้นไปยังอวกาศแล้วก็ถูกสลัดทิ้งออก
ในช่วงของการส่งขึ้นไปนะคะ
ไม่ใช่วัตถุระเบิดตามที่หลายคนคาดการณ์ไว้
เป็นชิ้นส่วนจรวดของชาติใด
วัตถุแบบนี้มันตกจากอวกาศในหลายพื้นที่ทั่วโลก

เป็นสารเคมีที่เป็นพิษอันตรายหากเราไปสัมผัสโดยตรง
แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่วัตถุที่พบสารเคมีที่อยู่ภายใน
มันใช้ถูกเกลี้ยงหมดแล้วนะคะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวจะนำถังดับเพลิงเนี่ยถังเชื้อเพลิงเนี่ย
ไปเก็บไว้ที่สถาบันจิสด้านะคะ